คุณผู้ชมค่ะเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะ
ทำให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเป็นรอบที่สามเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่ากรฟภบอกว่าไม่ต้องกังวลใจนะ

แต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอความร่วมมืออยู่ดี
ในการช่วยการประหยัดไฟแล้วก็ประหยัดการใช้พลังงานด้วยนะคะ
ปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคเกิดขึ้น
เวลาสิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีเมื่อวานนี้ค่ะ
ถือว่าทำลายสถิติเป็นครั้งที่ สาม ของปี
ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสาม เมกะวัตต์
นายสุนชัยคำนวณเศษผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
กรฟภบอกว่าสาเหตุเกิดจากอากาศที่ร้อนค่ะ
องศาเซลเซียส กฟผ.ก็ได้เตรียมกำลังการผลิตไฟฟ้า
และเชื้อเพลิงเพียงพอต่อความต้องการใช้ไฟฟ้านะคะ
ถึงแม้ว่าจะพอแต่ก็ขอความร่วมมือประชาชนด้วย
ช่วยกันหน่อยนะคะช่วยกันประหยัดค่ะ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสาม
นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเนี่ยค่ะช่วยกันหน่อยได้ไหม
สักสองเดือนตั้งแต่ยี่สิบมีนาคมถึงยี่สิบพฤษภาคม
เพราะว่าเชื่อว่าหลังปลายเดือนพฤษภาคมไปแล้ว
อากาศก็น่าจะเย็นลง การใช้ไฟฟ้าสูงสุดในปีนี้
เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามนะคะอย่างที่บอกไป
ย้อนกลับไปดูกันหน่อยครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้า
เมกะวัตต์ค่ะส่วนครั้งแรกหกเมษายน
ปริมาณการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดสาม เมกะวัตต์
มาดูราคาน้ำมันกันหน่อยนะคะ ปตทและบางจากประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันขายปลีกทุกชนิด สี่สิบ สตางค์ต่อลิตร
ทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดถือว่าแพงที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อย
โดยเฉพาะราคาน้ำมันดีเซลกลับมาสูงเกินกว่าลิตรละ ยี่สิบสาม บาทอีกครั้งนะคะ
เพราะว่าล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามบาทสามสิบเก้าสตางค์ต่อลิตรค่ะ